แล้วก็บอกไว้เลยยุคนี้ฮะยุคนี้ใครที่ปลูกบอนสีให้รู้ไว้ตรงนี้เลยว่านั่นคือของมีค่า
ดังนั้นโปรดไว้ให้ไกลมือโจรฮะมิฉะนั้นอาจจะเหมือนกับเหตุการณ์ที่ท่านจะได้ชม
หน้าจอทีวีตรงนี้เวลาสั้นเหมือนมันเป็นเพื่อนเรา
มันคือใครไอ้โจรคนนี้เหมือนมันเป็นเพื่อนเรา
มันมาจอดปุ๊บมันเห็นปั๊บมันเอี้ยวตัวปิดแล้วไงมันดึงไปเลยดื้อๆเลย
ดึงเอาไปคือดึงตัวต้นไม้และทิ้งกระถางไว้ดูต่างหน้าให้เราช้ำใจ
มันเตรียมถุงมาเรียบร้อยฮะเอาถุงใส่จากนั้นเป็นไงไม่ได้ดับเครื่องมอเตอร์ไซค์ด้วย
สตาร์ทไปต่อเลยตบเกียร์ตู้มจบเลยตรงนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หน้าบ้านเลขที่ หกสิบเอ็ดทับแปดสิบสอง อยู่หมู่สามตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
สุราธานีคนร้ายเป็นผู้ชายเห็นแล้วป้ายทะเบียนอะไม่ชัดป้ายทะเบียนไม่ชัด
รุ่นรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ชัดแต่คนร้ายรายนี้เนี่ยความชำนาญมันเหลือหลายจริงๆ
มันไม่จำเป็นต้องเดินมาจ้องจ้องมองเข้าใจว่าจ้องไว้นานแล้ว
พอมาถึงก็พุ่งไปหาเป้าหมายเลยฮะเหตุการณ์เกิดก่อนคืนฮาโลวีนสามสิบตุลาคม
ประมาณสักกี่โมงช่วงเช้าหกโมงสี่สิบก็เช้าสว่างแล้วนะ
คนร้ายก็มาก่อเหตุฮะเจ้าของบ้านซึ่งเป็นเจ้าของบอลด้วย
คุณจิราพรเกิดปลอดอายุสี่สิบเอ็ดปีบอกรอบนี้ไม่แจ้งความ
ทำไมไม่แจ้งความแต่จะเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์
ของคนที่ปลูกบอนสีจากนี้มันคือของมีค่าจะไว้ส่งเดชริมถนน
ไม่ได้อีกต่อไปแล้วฮะ